ขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะตอนนี้ตำรวจเชียงใหม่เร่งไล่ล่าผู้ชายสองคนหัวเกลียนค่ะเพราะว่าสองคนนี้เนี่ยไปใช้สนับมือรุมต่อยสาวประเภทสองจนหน้าเละหน้าพังเลยนะคะแล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยไปเอาปืนมาข่มขู่เขาด้วยเนี่ยคุณผู้ชมนี่เป็นโพสต์ต้นเรื่องที่บอกกล่าวเรื่องราวนะคะโดยผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้มีการโพสต์ภาพนี้แหละค่ะพร้อมข้อความบอกว่าถูกผู้ชายหัวเกลียนสองคนรุม
กลุ่มของนางฟ้าจำแรงด้วยนะคะเธอตัดสินใจไปแจ้งความไว้ที่โรงพักช้างเผือกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทีนี้เราได้มีโอกาสคุยกับน้องแชมเปญน้องแชมเปญเล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาพากันไปเที่ยวที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งชื่อร้านท่าช้างคาเฟ่
ทีนี้หลังจากที่ร้านปิดเนี่ยก็เดินมาที่ลานจอดรถระหว่างนั้นมีผู้ชายสองคนเข้ามาพูดจาลักษณะคือดูถูกอะ
ทานโทษนะคะคือเหยียดเพศอะเธอเป็นสาวประเภทสองไงเหยียดเพศผู้เสียหายทั้งสามคน
ทีนี้ผู้เสียหายทั้งสามคนทำไงไม่อยากมีปัญหาจึงเดินเลี่ยงไปทางถนนอัศดาธร
คู่กรณียังไม่หยุดค่ะขี่รถขับรถตามมาน้องเพทายก็เลยตะโกนบอกให้ลงมาคุยกันก่อน
จากนั้นผู้ชายทั้งสองคนจอดรถแล้วปรีเข้ามาเลยตรงเข้ามาหาเธอ
สนับมือต่อยหน้าของเพทายจนกระทั่งเธอได้รับบาดเจ็บนะคะ
ส่วนชายอีกคนเดินกลับไปที่รถนี่ค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพได้นะคะ
ชายอีกคนกลับไปที่รถนำปืนออกมาจะยิงข่มขู่ค่ะ เขาก็ลงมา